คุณผู้ชมคะหลังจากที่วงการบันเทิงค่ะ
ได้สูญเสียผู้กำกับชื่อดังนะคะ
คุณเติมหรือว่าคุณชะนินทรไปอย่างไม่มีวันกลับนะคะ
วงการบันเทิงก็โศกเศร้ากันทั้งวงการเลยค่ะ
คุณเติมนั้นได้ฝากผลงานเอาไว้มากมายกว่า สี่สิบ เรื่องนะคะ
อาทิแรงเงาสะพ้ายเจ้าแล้วก็เพลิงบุญ
คุณเติมจากไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาด้วยวัย ห้าสิบแปด ปี
เมื่อวานนี้ค่ะทางครอบครัวของพี่เติมนั้น
ได้ทำพิธีชาปนกิจที่วัดอุทัยธาราม
โดยบรรยากาศค่ะเต็มไปด้วยความโศกเศร้า

ก็ยังมีเหล่าคนบันเทิงเบื้องหน้าเบื้องหลัง
เดินทางมาร่วมงานอาทิตคุณหน่องอรุโนชาป้าแจ๋วยุทธนาค่ะ
คุณโป๊บธนวัฒน์นะคะก็มาร่วมส่งวิญญาณผู้กำกับฝีมือดีด้วยตัวเอง
ซึ่งพี่หน่องอรุโนชานะคะก็เผยว่ารู้สึกเสียใจ
ที่ต้องสูญเสียผู้กำกับคู่ใจที่ทำงานร่วมกันมาอย่างยาวนาน
แต่ก็เชื่อนะคะว่าผลงานต่างก็จะยังคงอยู่ในใจผู้ชมตลอดไปค่ะ
เมื่อกี้ก็รู้สึกใจหายมากค่ะวันนี้
คือเราร่วมงานกันมานานแล้วก็เป็นรุ่นน้องนิเทศด้วย
คนดูสะพ้ายเจ้าหลายคนก็บอกว่า
ใจหายเพราะว่าผู้ที่ให้ความสุขให้ความสนุกกับพวกเรา
วันนี้ก็ได้จากไปแล้วแล้วก็วันพรุ่งนี้ก็เป็นวันเกิดพี่เติมด้วย
เป็นคนคุณภาพที่ พวกเรารู้สึกสูญเสียค่ะ
คุณผู้ชมค่ะและวันนี้ค่ะทางครอบครัวของพี่เติมนะคะ
ก็เตรียมนำอัฐิของพี่เติมนั้นไปลอยอังคารที่เกาะเกร็ดค่ะ
ทางบันเทิงไทยรัฐค่ะต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวอีกครั้งด้วยนะคะ
ถือว่าเป็นการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่นะของวงการบันเทิงไทย
เพราะว่าพี่เติมนั้นก็มีความสามารถมากเลยนะคะ